คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะโลกออนไลน์เนี่ย

เพจแหม่มโพดำออกมาแฉ รายการช่องส่องผี
แล้วก็ตัวพิธีกรทั้งในแง่ของการ
ทำไมมีกล้องถ่ายติดวิญญาณ
ในแง่ของเรื่องของเงินบริจาคนะ
แล้วก็การไปพูดบิดเบือนประวัติศาสตร์ต่างมากมาย
ล่าสุดอีกหนึ่งบุคคลที่ออกมาแฉคือ

แล้วก็เป็นการหลอกขายเครื่องรางของขลัง

ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยว่าจริงเท็จอย่างไรนะครับ
คือต้นเรื่องเนี่ยมาจากเพจแหม่มโพดำก่อน

มีการเปิดรับเงินบริจาคใช้บัญชีส่วนตัวของพิธีกรคนดัง

สร้างรายได้มากกว่าร้อยล้านบาทเนี่ย
เงินเหล่านี้มันเข้าไปที่ใคร
แล้วก็มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอของ
อาจารย์เรนนี่หนึ่งในสามพิธีกรของรายการนี้
บรรยายเล่าถึงประวัติในธรรมนองของที่ว่า
ตัวเองเนี่ยเคยรถคว่ำแขนขาหักคอหักตายไปแล้วสี่สิบเก้าวันนะ
ทัวร์นรกมาไปสวรรค์มาไปยมบาลมา
กลับมาได้ยานทิพย์กลับมาคุยกับผีสื่อสารกับผีได้
อันนี้เป็นคลิปเก่าที่เขาเคยพูดเอาไว้ในอดีต
หลังเพจนี้แฉไปโอ้โหทัวร์ลงอย่างหนักมากคุณผู้ชม
คนไปแฉกันทั้งเรื่องของเงินบริจาค
เรื่องของการขายเครื่องลางของขัง
ทั้งเรื่องของอุปกรณ์กล้องส่องผีเนี่ย
นะฮะอันนี้มันเป็นของจริงหรือว่าของเล่นกันล่ะ
จากประเด็นเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องส่องผีเนี่ย
นักข่าวเราไปถามอาจารย์ออส
รองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

มันเป็นเพียงกล้องที่มีโปรแกรม
ที่มาจากการเคลื่อนไหวของสิ่งต่าง

เขาบอกว่าทำมาเพื่อใช้ในการเล่นเกมเท่านั้น
เครื่องจับผีที่เขาใช้กันอยู่ในรายการนี้

แกรมก็จะวาดภาพลักษณะเป็นคล้ายคน

คือเป็นโปรแกรมที่มันมีอยู่แล้วจริง
นะคุณผู้ชมไปฟังเสียงอาจารย์ออสครับ
เจอใบไม้ ไหวติงแค่ใบเดียว
มันก็จะคิดว่ามีรูปร่างคล้ายคนอยู่แถวนั้น
มันก็จะวาดเป็นเส้นเหมือนคนขึ้นมานะครับ
ซึ่ง โปรแกรมดังกล่าวเนี่ยมีไว้เพื่อ
ในการเล่นเกมนะครับมีมานานแล้ว แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่เก่า
พอสมควรนะครับเวอร์ชันใหม่เนี่ย ความ error จะไม่ขนาดนี้นะครับ
รายการเขาก็คงจับประเด็นตรงนี้แหละนะครับ
มาแล้วก็เอากล้องนี้มาเล่นนะฮะเวลาถ่ายไป เจอเงา
มืดๆนิดๆหน่อยๆมันก็จะวาดออกมาเป็นรูปคน
คุยกับอาจารย์ออสไปแล้วนะคะเราก็ต้องคุยกันให้ครบทุกมุมแล้วค่ะ
ไม่เคยบวชมาก่อนไม่เคยเรียนตำราทางด้านศัยศาสตร์เวทมนต์อะไรมาก่อน
แต่กลับมาอ้างว่ามีสัมผัสวิญญาณหรือเห็นวิญญาณต่าง
เรื่องนี้มั่วเป็นการโปรโมทตัวเองทั้งนั้นนะคะ
เรื่องผีปีศาจหรือจิตวิญญาณเนรนแอร์ยืนยันว่ามีจริง
การที่คุณเรนนี่อ้างบอกว่าสามารถสัมผัสวิญญาณหรือติดต่อองค์เทพต่างๆได้
ส่วนเตือนส่วนตัวนะหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เชื่อค่ะ
เชื่อว่าเป็นการโกหกทั้งนั้นนะที่พูดมานี่
เรื่องผีปีศาจหรือเรื่องจิตวิญญาณนี่มีจริงผมยอมรับ
มีจริงแต่ว่ามันเราเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อเกิด
คนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อทุกคนนะครับ
ต้องพิจารณาญาณด้วยในการชมในการเชื่อ
เชื่อสิ่งที่เหลวไหลมันเป็นการหลอกลวง
บอกว่าเห็นนั่นเห็นนี่ติดต่อเทพองค์นั้นองค์นี้ได้

อีกหนึ่งเรื่องที่ เราตามต่อ คุณ จำเหรียญกอก้อน ได้ไหม ภูตผีปีศาจ ผู้กิจ สงกรานต์มี จริง อ่า
เป็นเครื่องรางของขลังอะค่ะ มันมีพลังนี่
นี่แหละสามารถช่วยเรื่องโชคลางโชคลาภต่างได้นะคะ
เคยสัมผัสแล้วจับดูแล้วก็เฉยอะไม่รู้สึก
ได้ถึงพลังใดทั้งสิ้นหลอกลวงชัด
เพราะเท่าที่รู้มาก็ไม่มีการปลุกเสก
ลงคาถาอาคมใดทั้งสิ้น
แต่ชาวบ้านเขาก็บูชากันไปเยอะนะหลักล้านนะครับนะฮะ
มาเป็นชุดเลยนะ อืมจริงเท็จอย่างไรก็ติดตามกันต่อกับเรื่องนี้นะฮะ